คือแม้ว่าศพจะเผาไปแล้ว
ไม่ได้มีการชนะสูตรอย่างละเอียดเอาไว้ตั้งแต่ตอนนั้น
แต่มาสงสัยณปัจจุบันตรงนี้เนี่ย
แสดงว่าเราก็ต้องไปพิสูจน์ให้ได้สำหรับคนที่สงสัย

ว่าคนที่เป็นคนอื่นที่ไม่ใช่ของเคสคุณก้อยเนี่ย
เคยเจอแบบไหนเคยมีกรณีอะไรกันบ้าง
เคยยืมเคยให้เคยเล่นวงแชร์

ตอนที่เขากำลังวูบแล้วเขาเสียชีวิตไป

ทางอาจารย์กฤษณพงศ์มองว่าถ้าในเชิงของของคดีอาชญากรรมเนี่ย
ถ้าสามารถสืบสวนสอบสวนจนมีหลักฐานว่าเขาเกี่ยวพันธุ์เนี่ยอันนี้ก็สามารถเอาผิดได้
ยกตัวอย่างนี้นะครับ สมมติการตรวจค้นบ้าน ไปเจอขวด ครับ
ต้องสงสัยว่าน่าจะบรรจุสายไนท์ ไปตรวจลายนิ้วมือแฝง
ปรากฏว่าตรงกันกับตัวผู้ต้องหา
ตำรวจสามารถสืบเส้นทางในการซื้อสายนายมาได้อย่างไร
หรือไม่ว่ามาจากใครณช่วงเวลาตั้งแต่ไล่ย้อนกลับขึ้นไป
ถ้าสามารถจะตรวจสอบเส้นทางได้ว่ามาอย่างไรได้มาอย่างไร
มีพยานยืนยันตำรวจสามารถเอากันไว้เป็นพยาน
ทุกอย่างเรื่องนี้จะประติดประต่อเรื่องราวได้ทั้งหมด
แล้วก็จะไปตรงกันกับว่าทำไมเขามาใช้คนนี้ช่วงเวลานั้นอะไรยังไง

คุณแด้ คุณแด้นี่เป็นเป็นสามีของของคุณแอม
หลังจากที่เลิกกับอดีตสามีที่เป็นตำรวจ

คือตำรวจเนี่ยไปได้หลักฐานก็คือไอ้ขวดสายนาย
ที่ทางแอมเนี่ยเขาเอาใส่ถุงดำ
แล้วไปฝากไปฝากวัยรุ่นแถวบ้านเอาไว้
สุดท้ายเขาก็เอาไปให้กับตำรวจ ครับ

เนี่ยเขาบอกว่าเอาละมันเจอในบ้านของแด้ก็จริง

คือไอ้เรื่องพวกนี้มันมันต้องมีหลักฐานขนาดไหน

คืออย่างนี้ หลายๆท่านเนี่ยมันติดตามโซเชียล

คราวนี้หลักกฎหมายในประเทศไทยมีระบบกล่าวหา

จะต้องแน่ใจนะฮะว่าจำเลยเนี่ย

โดยปราศจากข้อสงสัยอันสมควร อืม

แล้วจะไปเอาพยานแวดล้อมใกล้ชิดอะไรที่สามารถ

นะครับอันนี้ก็เป็นเรื่องที่สำคัญ

พฤติกรรมดูแล้วเนี่ยคนนี้น่าจะเป็นคนร้าย ครับ

เพราะฉะนั้นการที่จะไปพิสูจน์
ความผิดอย่างคดีแบบนี้เป็นเป็นเรื่องยาก

สามารถเชื่อมโยงจน ไม่มีอะไรที่มันขาดเป็นช่องว่างเลย อันนั้นศาลก็จะลงโทษ แต่ไม่ใช่เรื่องง่าย เป็นเรื่องยาก นะครับ ครับ ครับ อืม อ่าถ้าถ้าเอาคดีคุณก้อยก่อน อ่าอย่าง
คดีคุณก้อยเนี่ยทนายเดชาว่า ไปไปได้ไปได้ขนาดไหนสำหรับ การ การเอาผิดกับแอมคือคือที่ผมติดตามข่าวแล้วได้คุยกับคุณระพีใช่ไหม
คุณระพี วันนี้คุยเนี่ยคือคดีแรกคดีคุณก้อยเนี่ยที่ดูแล้วพอพยานหลักฐานคิดว่าน่าจะพอสมควร
แต่มันก็มีช่องว่างไง อ่าก็มันไม่มีเห็นว่าไปเอา วัตถุอันตราย ยังไงฮะ

พบว่ามีสารนี้ในร่างกายใช่ไหมแล้วก็บอกระบบ

มันก็ต้องไปหาพยานประจักษ์พยานหรือวงจรปิดหรืออะไรมาต่อ
ถ้าไม่มีคุณก็ต้องเชื่อมโยงให้เห็นว่า
ความตายเนี่ยไซยาไนท์ที่ไปอยู่ในร่างกายของศพเนี่ย

นะครับนะอันนี้ประเด็นแรก
อันที่สองก็ดูจากแนวคำตัดสินของศาลฎีกาเกี่ยวกับเรื่องการวางยาพิษเนี่ย
ก็ต้องดูอีกว่าปริมาณของวัตถุอันตรายที่อยู่ในร่างกายเนี่ย
มากแค่ไหนยังไงก็ต้องให้
อย่างหมอหมูเนี่ยเป็นคนเบิกความยืนยัน
ต้องเบิกความอีกถ้าเกิดไม่เยอะศาลฎีกาก็ตัดสินว่าผมไปอ่านคำพิพากษาฎีกามาแล้ว ก็แค่เจตนาทำร้าย นะแล้วต้องดูอีกว่าเขา
มีโรคประจำตัวไหมหรือว่ามันเป็นตายเพราะอะไรยังไงอีก

เพราะว่าโทษประหารชีวิตสถานเดียว คือมัน
คือวันนี้เนี่ยต้องต้องเรียนก่อนว่าคำว่าไซยาไนด์ที่ออกมาเป็นข่าวอยู่เนี่ยมัน เป็นข่าวที่ออกมาทางสื่อ นะครับแต่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องยังไม่ได้ ครับ อ่า ครับ
ออกมายืนยันนะครับแต่ว่าถ้าโดยหลักการของการตรวจนะครับในเบื้องต้นเนี่ย
ยงพอที่จะทำให้ถึงขั้นเสียชีวิตหรือไม่ในขณะเดียวกันก็ต้องตรวจสอบต่อว่าสารที่ได้รับเข้ามาเนี่ยมันรับผ่านทางใด
ครับ นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องตรวจสอบให้ได้ตรงนี้
พอเราได้ตรงนี้ชัดเจนนะครับว่าปริมาณเพียงพอแล้วมันใส่เงินเสียชีวิต
ก็จะสรุปนะครับสาเหตุการเสียชีวิตออกมา ซึ่งจะเป็นรายงานการผ่าชันสูตรศพที่ต้องรออยู่ตอนนี้นะครับ
ในขณะเดียวกันใบที่เขียนเมื่อครู่นี้ที่เราเห็นเนี่ยคือหนังสือรับรองการตาย
ซึ่งออกในเบื้องต้นเป็นหัวใจล้มเหลวเนี่ยอันนี้ก็เป็นออกในเบื้องต้น
แต่ว่าเดี๋ยวต้องรอผลอันสุดท้าย ซึ่งตอนนี้ข้อมูลเป็นข้อมูลทางสื่อแค่นั้นเองว่า
คือต้องรอการชันสูตรอย่างละเอียด ผลที่จะออกมาว่ามีมากน้อยขนาดไหน ครับ ครับ

ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ